ชัยนาธเขาบอกว่าคนดวงดีเฉียดแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวกำลังจะเข้าสู่รางวัลที่หนึ่ง
สรุปได้ไม่ได้อะไรยังไงไปดูกันในช่วง
ส่องทั่วไทย
โอ้โหชาวบ้านมารวมตัว
นี่แหละครับโอ้โหที่วัดทรงเสวย
มานี่เลยมาแก้บนกับไอ้ส้มฉุน
แล้วเวลาเขามาแก้บนกันนะที่นี่ผมชอบมากเลย
ยังไง มันคือความสามัคคี
ใช่มันคือความกลมเกลียว
เพราะส่วนใหญ่เวลาถูกกันทีถูกทั้งหมู่บ้าน
เราอยากย้ายหมู่บ้านไปอยู่นั่นสักทีนึงอะ
อยากจะย้ายสำมะโนครัวไปเลยเนาะนี่ให้ดูให้ดู
มันคือรางวัลใกล้เคียงครับ
เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะเขาบอกว่ามีสาวดวงเฮงคนหนึ่ง
ถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
พร้อมกับชาวบ้านอีกกว่าห้าสิบคนไง
คน ที่เขาถูกรางวัลกันอะ
เลยมารวมตัวกันนำน้ำมันพืช
สำหรับใส่ตะเกียงบนสาระไอ้ส้มฉุน
จำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกบ่งบอกความ ไม่ใช่อันนั้นดอกกุหลาบแดง
แต่นี่เอามาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าขวด
เพื่อให้ทางวัดนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
คุณน้ำพึ่งแก้วศรีอายุห้าสิบสี่ปีบอกว่า
มาถวายน้ำมันตะเกียงแก้กรรมเสริมดวง
ชีวิตเนี่ยนะเจอแต่แสงสว่าง
เขาว่ากันอย่างนั้นการเติมน้ำมันตะเกียง
ชีวิตมันจะได้ส่องสว่างสวัยโชดช่วงชัชวาน

บอกอย่างนี้ว่าหลังจากเป็นหนี้สินรอบด้าน

เพื่อให้พบทางสว่างให้พบทางออก
และพอลงมาจากสารามุ่งเลย มุ่งอะไร

มุ่งตรงไปที่แม่ค้าสลาก

ไปซื้อตอนที่ประกาศรางวัลที่หนึ่งแล้วโอ้โหตกอกตกใจ
มือไม้สั่นไปหมดทำอะไรไม่ถูก
เพราะว่าเลขที่ซื้อมาไปตรวจเนี่ยปรากฏว่า

แล้วอีกหนึ่งตัว ไปพลาดแค่หลักท้าย
มันคาดเคลื่อนไปแค่เลขเดียว
แล้วแล้วมันยังพอได้อยู่นะ อาจจะอยู่
ได้รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง

ก็ถือว่าโอ้โหโชคดีนะครับ
ในเมื่อรวมตัวกันมาคราวนี้จะพลาดได้ไง

ขอของดีของเด็ดจากประทัดนี่แน่